ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกัน

โอ้โหสวยมากนะฮะไปดูกันนะครับ

จากสวยแล้วก็เหน็บเหมือนกันนะ

ตอนเช้าสวยจัดจริงแบบนี้

ต่ำสุด หก องศาเซลเซียสที่กิ่วแม่ปานแล้วก็ที่ยอดดอยนะครับ
แต่ท้องฟ้าเนี่ยโปร่งโล่งเห็นแสงพระอาทิตย์โผล่พ้นตรงเมฆหมอกแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
คนพลึบเลย คนเต็มเลยนะครับแต่บรรยากาศก็สวยงามแบบนี้นะครับอะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
อันนี้ในพื้นที่ของดอยอินถนนนะครับเราให้ดูบรรยากาศสวยงาม
ไปดูอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะนี่น้องนักเรียนของโรงเรียนหนองขา
หนองคูโปโลที่ตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัด
มหาสารคามนี่เขาไปไหนคุณ
ถือถังถือกระมังกับเด็กไปไหนครับ
นี่ค่ะหนูกำลังจะมาจับปูนาค่ะ
นี่คุณผู้ชมฮะปูนานะอยู่ใน เนี่ยไร่นาที่

โรงเรียนเขาจัดทำขึ้น และยังมีบ่อเลี้ยงปูนาที่ให้เด็กๆเนี่ยได้หาพ่อแม่พันธุ์ปูนามาเลี้ยงในกระชัง จัดเวรกันเลยนะคุณ ให้อาหารปูนาเพื่อ

แล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของปูนาไปด้วยนะคุณนะ

เอามันของปูนามาทำอะไรรู้ไหมคุณ

มันปูนาเนี่ยอร่อยแท้นะคุณนะ

แล้วก็ยังคิดค้นมาเป็นน้ำพริกปูนาสมุนไพรขึ้น
คุณนี่เด็กเตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว

ส่วนผสมอะไรต่างเตรียมมาเลยนะครับ

เอาไปตั้งเตาโขกจบ

หากินได้ง่ายเขาบอกเป็นวิถีชีวิตจริงนะ

ชาวบ้านโดยรอบโรงเรียนนะทั้งหมดสี่หมู่บ้าน
ก็ประกอบอาชีพทำนาปูนามันก็เลยเยอะนะครับ
ดังนั้นก็เลยจะให้เด็กเรียนรู้วิถีชีวิต

ราคาขายอยู่ที่กระปุกละ สามสิบห้า บาท

ใครอยากอุดหนุนก็ไปได้ที่โรงเรียนหนองขา
หนองคูโปโลที่มหาสารคามนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าข่าวนี้ก็ไม่มีคำถามอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ปูนาไม่มีคำถาม ไม่มีคำถามมันจะอยู่ในข่าวต่อไปนี้แหละ
ข่าวต่อไปอะไรเอ่ยหากินได้ยาก

และดิฉันตอบด้วยว่าที่จังหวัดจันทบุรี
แต่เงาะป่ามันไม่เหมือนเงาะโรงเรียนเงาะสวนอะไรยังไงคุณ
นี่ฮะลูกเงาะป่าหรือเรียกอีกอย่างว่าผ้าล้ายกวาง

ไล่กวางนะครับเป็นของหายากคุณ
เกิดขึ้นเองตามสวนผลไม้นี่แหละ
อาจจะเป็นเพราะเจ้านกเจ้ากามันคาบเอาผลมากิน
หรือลูกแก่ที่แตกออกแล้วลอยมาตามลม
ตกไปที่ไหนก็งอกที่นั่น
แล้วลูกเงาะป่าก็มางอกที่นี่ฮะ
หมู่หกตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีคุณ
จำชื่อจังหวัดให้แม่นเลยค่ะคุณผู้ชม

ปีนึงมันหาได้ช่วงนี้พฤศจิกาธันวาโลนึงนี่โลละสามร้อยกว่าบาทเลยนะ

อ้าวสอยมาได้เด็ดมาได้ทำไงคุณ
ล้างน้ำสักนิดนึง ต้มในน้ำเดือดสักนิดนึง ค่ะ
เงาะป่าเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อน
จากนั้นแช่ในน้ำเย็นนิดนึง
หั่นเป็นแว่นหั่นเป็นแว่นแล้วกินอะไรคุณ

น้ำพริกกะปิเตรียมพร้อมเอาไว้เป็นข้างเคี้ย

คุณแล้วนอกจากจิ้มกับน้ำพริกกะปิแล้วใช่ป่
บางคนเขาเอาไปทำเป็นนั่นน่ะแกงส้มลูกเงาะป่า

ครับเมนูพื้นบ้านจริงนะ

รสชาติเขาบอกว่ามันจะมีแบบความหวานของมันนิดหนึ่ง
เออแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกอร่อยเด็ดเลยนะฮะ
ท่านใดที่สนใจต้องการต้นพันธุ์ของลูกเงาะป่าไปปลูกนะ

ที่บ้านของคุณป้านะครับไร่ของคุณป้านะฮะ

แล้วถามง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม
ถามว่าลูกง้อป่าเนี่ยจังหวัดที่เราพาไปเก็บน่ะจังหวัดอะไรนะ

มันมีจังหวัดจันทร์อื่นอีกเหรอคุณ

ใช่ค่ะตอบคำถามมาแล้วก็อย่าลืมนะใส่แฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมด้วย
เดี๋ยวทีมงานจะได้ติดต่อกลับไปนะคะ
แล้วก็มอบ Central Gift Card ให้มูลค่า ห้าร้อย บาท
อันนี้ขอบคุณของขวัญจากเซ็นทรัลครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีด้วยนะคะ
นี่เป็นปีใหม่นะดังนั้นก็เลยมอบของขวัญให้เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยนะ
นี่ไงเข้ากับช่วงคริสต์มัสแบบนี้ให้แบบสีแดงซองแดงการ์ดแดงแบบนี้เลยค่ะ